ของตำรวจสพปากคลองรังสิตมากจริงค่ะ

เขามีคลิปภาพที่เป็นหลักฐานชัดเจน

แล้วเขาเอาไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดค่ะ
ว่าบ่อนนี้เนี่ยลักลอบเปิดให้เล่นการพนันกัน
แล้วก็มีนักพนันโอ้โหคุณผู้ชมดูสิ

ผมนึกว่าบ่อนการพนันถูกกฎหมายในต่างประเทศนะ

คือนักพนันเนี่ยถ้าดูแล้วโอ้หลายสิบคนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนกับกระบะใส่เงิน
มีเงินเยอะเลยคือเงินที่กำลังรอแลกชิปเอามาเล่นน่ะนะคะ
นักพนันนี่ก็มีเกมพนันหลายแบบด้วย
ในเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยบอกว่าชาวบ้านเขาร้องเรียน
อยู่แถวแถวย่านแฟลตประทองค่ะคนที่ร้องเรียน
เขาบอกว่าเดือดร้อนไปร้องเรียนที่ไหนก็ไม่คืบหน้า
เพราะว่าเจ้าของบ่อนมีเส้นสายสนิทสนม
กับคนมีสีเคลียร์ได้หมดหรือเปล่า
ก็จะเป็นอาคารคล้ายกับโกดังชั้นเดียว
เคยเปิดเป็นโต๊ะสนุกซึ่งใกล้กับแฟลต์ของผู้ร้องเรียน
ก่อนหน้านี้ สามสิบเอ็ด มีนาคมเพจก็เคยออกมาแฉเรื่องนี้แล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ทีนี้พอไปดูจุดที่ตั้งระหว่างที่ตั้งของสภ.รังสิต
กับแฟลตผู้ร้องเรียนเนี่ย มันห่างกันเจ็ดกิโลเท่านั้นเองค่ะ
ห่างเจ็ดกิโลเท่านั้นเองก็ถือว่าแหมท้าทายจริงๆนะคะ
ส่วนอาคารต้องสงสัยลอบเปิดบ่อนนั้นอยู่ห่างจากแฟลตประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร
พื้นที่นี้คนก็อยู่กันเยอะด้วยแล้วก็ไม่ห่างจากสถานศึกษาด้วยนะคะ
ตัวอาคารมีลักษณะปิดปิดทึบนะคะ ทาสีฉูดฉาดล้อมรั้วสังกะสีสูง ฮะ
แล้วก็มีที่จอดรถหลังอาคารแล้วก็ด้านข้าง
ตามข้อมูลระบุบอกว่ามีเฮียออ่างเป็นคนดูแล
เราไปคุยกับผู้กำกับสภปากคลองรังสิตปทุมธานีค่ะ
ก็ยืนยันบอกบ่อนนี้เคยจับกลุ่มมาแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน
ตอนนั้นคุมนักพนันได้สามคนค่ะ
แต่หลังจากเพจมีการโพสต์ข้อมูลนี้
ตอนนี้ก็สั่งให้ฝ่ายสืบสวนเข้าไปตรวจสอบ
เพื่อที่จะจัดการอย่างเร่งด่วนแล้วเช่นกันค่ะ
นักข่าวเราเข้าไปดูข้างในบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ข้างในเนี่ยมีโต๊ะการพนันสองตัวก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ

ข้างในมีตู้เซฟมีจอคอมพิวเตอร์
สมุดจดยอดเงินโอนออกรวมแล้วกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ

เครื่องปรับอากาศเนี่ยยังอยู่ในสภาพปกติเลย
แต่ว่าไม่มีคนนะคะไม่มีนักพนันอยู่ในนั้น
ชาวบ้านบอกว่าบ่อนแห่งนี้ก่อนเป็นข่าว
ในโซเชียลก็ยังยังเปิดอยู่เลยนะคะ

ก็เล่นๆกันแล้วทะเลาะวิวาทกันก็มีเหมือนกันค่ะ วันนั้นพี่ยืนรายการ หมดไปสองล้าน มีสอง มีสองล้านมันมากัน หมดไปสองล้านเลย อ่า
นักข่าวเนี่ยบอกว่ายังพบ
สายติดตั้งอุปกรณ์กล้องวงจรปิด

คาดว่าอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการ
เอาออกแล้วค่ะหลังจากที่เป็นข่าวในโลกออนไลน์ค่ะ

จะต้องมีคนเดือดร้อนแน่ครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวรอดูครับว่าจะกี่นายกันนะครับ